แล้ววันนี้ถ้าเข้าไปดูในโลกออนไลน์
ก็จะพบว่าบรรดาลูกศิษย์ของแม่ชีสันสนี
ทั้งคนที่มีชื่อเสียงดารานักแสดงแล้วก็ประชาชนทั่วไป
ต่างก็ไว้อาลัยกับการจากไปของท่าน
มีการโพสต์กราบลาเป็นครั้งสุดท้าย
ขณะที่ประตูของเสถียรธรรมสถานเนี่ยก็ปรากฏว่า
มีคนไปรอฟังข่าวถึงด้านหน้าเลยนะคะ
นางสาวรัสซิมากาญจนกันติกะบอกว่า
เคยมาปฏิบัติธรรมที่เสถียรธรรมสถานนานกว่าสิบสี่ปี
นับถือและศรัทธาแม่ชีสันสนีมากนะคะ
ว่าท่านจะป่วยด้วยโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร
แต่ก็ยังออกมาให้ความรู้
และนำสอนการปฏิบัติธรรมด้วยความมุ่งมั่น
ก็ตั้งใจจะมากราบสังขารเป็นครั้งสุดท้าย
แม้ว่าจะยังไม่มีการเปิดให้คนทั่วไปเข้า
แต่ด้วยจิตศรัทธาก็ขอมาดูก่อนนะคะ
ขอเดินทางมาก่อนแม้ว่าจะได้อยู่แค่หน้าประตูก็ตามค่ะ
ก็รู้สึกแบบเหมือนมันตกใจด้วย
มันตกใจกับมันอึ้งไปนิดหน่อยค่ะ

เพราะว่าถ้าคนที่เคยมาปฏิบัติกับคุณยายจ๋าค่ะ
ก็คือจะรู้ว่าท่านป่วยมาประมาณแบบหลายปีมากแล้วค่ะ

คุณยายจะไม่แสดงอาการป่วยให้เรารู้เลยว่าท่านป่วยค่ะ
ลูกศิษย์ของท่านหลายคนก็จะเรียกท่านว่าคุณยายจ๋านะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือคุณหนิงปณิตาค่ะ
ผู้จัดละครชื่อดังแล้วก็เป็นนักแสดงด้วย
บอกเป็นลูกศิษย์แม่ชีสันสนีแล้วเคยบวชชี
โดยแม่ชีสันสนีเนี่ยเป็นคนปลงผมให้นะคะ
ที่เสถียรธรรมสถานเมื่อเดือนตุลาคมปี
หกสิบ คุณหนิงก็โพสต์ภาพอาลัยหลายภาพทีเดียวนะคะ
ทั้งภาพที่ทางเดินริมสระ
ภาพตัวเองขณะก้มลงกราบภาพแม่ชีสันสนี
พร้อมกับเขียนข้อความอาลัยบอกว่า
เป็นอีกหนึ่งวันเต็มที่ได้เห็นถึงสัจธรรมของชีวิต
ตั้งแต่เมื่อคืนจนเวลานี้ไม่ปฏิเสธเลยว่าเศร้า
แต่ยายจะบอกเสมอความทุกข์ความเศร้าจะไม่อยู่กับเรานาน
ถ้าเรายอมรับในธรรมชาติของมัน
กราบส่งยายจ๋าไปไหว้พระบนสวรรค์
ธรรมะของยายจ๋าจะอยู่ในใจของหนิงและทุกคนตลอดไป
นี่ค่ะนี่ก็เป็นภาพที่คุณหนิงได้โพสต์
ถึงท่านแม่ชีสันสนีนะคะ
ทีมข่าวของเราไปสอบถามคุณหนิง
คุณหนิงก็บอกว่าทราบข่าวก็ตกใจเพราะว่ารักแล้วก็ผูกพันแม่ชีมากนะคะ
นี่ก็เป็นคนบันเทิงท่านอื่นนะคะที่วันนี้ต่างก็โพสต์นะคะ
กราบลาแม่ชีสันสนีนะคะ
ครอบครัวของคุณมิกคุณเบ้นนะคะ

คือเวลาที่คนที่เป็นลูกศิษย์เวลามีลูกเนี่ย
ก็จะพาไปหาแม่ชีสันสนีเพื่อท่านให้ท่านให้พรนะคะ
นี่ค่ะ หลายๆท่านเลยทีเดียววันนี้ก็พร้อมใจโพสต์นะคะ
พี่อ้อยพี่ชอตคุณอันนะคะ